เรื่องนี้นะคะยังตามกันต่อค่ะกรณีหมู่เปาโลกสองใบที่จังหวัดชัยนาทนะคะ
กรณีที่เราตามกันมาต่อเนื่องเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นอุทาหรณ์เตือน
เกี่ยวกับเรื่องของความรักสถาบันครอบครัวเรื่องของศิลธรรมความถูกต้อง
วันนี้เนี่ยภรรยาที่จดทะเบียนสมรสอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
เขาก็เดินหน้าในเรื่องของการดำเนินคดี ในเรื่องของการเรียกร้องค่าทดแทนจากผู้หญิงคนใหม่
เพราะว่าตามหลักกฎหมายทำได้ นี่ค่ะเธอไปโรงพักเลยนะ
สพเมืองชัยนาธนะคะคุณจอยภรรยาที่จดทะเบียนสมรสอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ไปกับลูกสาวคนโตอายุสิบห้านะคะไปกับแม่สามีก็คือแม่ของหมู่เป่า
ไปกับทีมทนายความนำหลักฐานค่ะแล้วก็ไปให้ถ้อยคำเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ก็มีพันธุ์ตำรวจโทสมปองนินสนทิรองผู้กำกับสพเมืองชัยนาธ
แล้วก็มีทีมพนักงานสอบสวนรับเรื่องนะคะแล้วก็มีการพูดคุยกัน
ข้อมูลต่างเหล่านี้นะคะก็จะนำไปประกอบการสอบสวนและลงโทษทางวินัยของหมู่เปาด้วยนะคะ
ทีนี้ค่ะการให้ข้อมูลเนี่ยให้ข้อมูลตั้งสองชั่วโมงกว่านะคุณผู้ชม
ตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงบ่ายสามโมงครึ่ง นี่นะคะ ทีมข่าวของเราก็คุยกับคุณจอยนะคะ
คือเธอบอกแล้วว่าเธอไม่อยากจะให้สัมภาษณ์สื่อ
แต่เธอก็ยืนยันว่าเธอเดินหน้าในเรื่องของการดำเนินการ
ตามขั้นตอนของกฎหมายแน่นอนแน่เลยก็คือฟ้องแพ่ง
กับทางนางสาวโบก็คือผู้หญิงที่เข้าพิธีแต่งงานกับสามีเธอนะคะ
ส่วนเรื่องของสามีเธอเนี่ยหมู่เปล่าเนี่ยเธอบอกว่าต้องรอดูสถานการณ์ก่อน
ว่าจะทำยังไงต่อที่ต้องรอดูก็เพราะว่าคุณผู้ชมยังติดต่อหมูเป่าไม่ได้เลยนะ
ยังหายตัวไปเลยนะแม่หมูเป่าโทรติดต่อยังติดต่อไม่ได้เลยอะ
วันนี้หลายวันแล้วนะ ครับ ตอนนี้ยังติดต่อไม่ได้ค่ะ เราได้ข้อมูลมาจากทางตำรวจนะคะว่า
หมู่เปล่าเนี่ยโทรศัพท์ไปแจ้งขอลางานตอนแรกเนี่ยลางานเอาไว้ถึงวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์
ก็คือเมื่อวานนี้ขอลาเพิ่มนะคะแต่ลาเพิ่มเนี่ยไม่รู้ว่าจะลาต่อจนถึงวันไหน
จนถึงวันที่เท่าไหร่ แต่แจ้งขอลางานเอาไว้ ส่วนถ้าถามว่าแล้วแบบนี้ตามหมู่เปาไปถึง ครับ
ตำรวจได้ไหมล่ะเขาก็ไม่กล้าตามไปกลัวว่ามันจะเป็นเรื่องของการบุกรุกอะไรหรือเปล่า
นี่นะคะทีนี้ค่ะมันมีประเด็นที่ว่าเอ๊ะมีคนเห็นรถเก๋งสีขาว ยี่ห้อซูซูกิสวิฟ
ของนางสาวโบผู้หญิงที่ไปแต่งงานกับหมู่เปล่าอะนะไปจอดอยู่ที่แฟลต์ตำรวจ
หลังจากเกิดเรื่องเกิดราวที่ตัวภรรยาตัวจริงเขาบุกเข้าไปในงานแต่งถือ
ทะเบียนสมรสไปเนี่ยครับประเด็นนี้เนี่ยนะคะตัวคุณจอยเองบอกว่าไม่รู้เหมือนกัน
เธอไม่รู้เรื่อง แม่ของหมู่เปล่าก็ให้ข้อมูลว่าแม้กระทั่งแม่เองเนี่ย
ติดต่อลูกชายยังไม่ได้เลย ตั้งแต่เกิดเรื่องลูกชายก็ไม่กลับบ้านนะคะ อืม
ตอนนี้ก็ได้แต่รอทุกคนได้แต่รอว่าหมู่เป่าจะเอายังไง จะทำยังไง
จะดำเนินการยังไงกันต่อกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นฟังเสียงแม่ของหมู่เปาค่ะ
ยังค่ะยังติดต่อกันไม่ได้เลยค่ะ สรุปคือยังไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนใช่ไหม
ใช่ค่ะยังเขาก็ไม่ได้ติดต่อกลับมาเราติดต่อไปก็ไม่ปิดเครื่อง
ตอนนี้คือปิดเครื่อง แต่เห็นว่าเขาลางานจนถึงวันที่ยี่สิบใช่ไหม ใช่
คือแม่ไม่รู้เรื่องอะไรของเขาเลยเพราะเขาไม่ได้ติดต่อกลับไปเลยอะจ้ะ
ก็หลายวันแล้วนะคะครับวันนั้นก็คือสิบแปดกุมภาพันธ์
ใช่ฮะ ก็ตอนนี้ยังติดต่อหมูเป่าไม่ได้
ก็จะมีที่ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีใช่ไหมฮะทางเสียงโทรศัพท์
ใช่มีให้สัมผัสทางโทรศัพท์ ใช่ไหมว่าผมรับผิดคนเดียวนี่แหละ
ไม่ขอเลือกใครขออยู่ตรงกลางก่อน แต่คนในครอบครัวเขาก็อยากรู้
หมูเปล่าก็อยากรู้ภรรยาตัวจริงของหมู่เปล่าก็อยากรู้ว่าแล้วจะเอายังไงกันต่อ
ทนายความค่ะนายอนุสร เขาบอกว่าวันนี้เนี่ยนะคะ
ก็พาแม่ของหมู่เปล่าพาคุณจอยภรรยาของหมู่เปล่ามาให้ข้อมูลกับทางตำรวจนะคะ
ก็จะต้องมีการรวบรวมข้อมูลในการสอบความผิดทางวินัยของหมู่เป่าด้วย
ส่วนเรื่องทางคดีเนี่ยค่ะยังไม่มีการดำเนินการอะไรนะคะทนายความบอกแบบนี้ในส่วนของหมู่เปล่านะ
แต่สำหรับเรื่องราวทางคดีการฟ้องร้องตัวเจ้าสาวที่อยู่ในคลิปเนี่ย
ทนายความบอกว่าอยู่ระหว่างขั้นตอนการพิจารณาของศาลนะคะ
จะมีการนัดไปสารช่วงเดือนเมษายนนี้
ซึ่งทางคุณจอยยืนยันว่าเอาเรื่องกับผู้หญิงที่มาแต่งงานกับสามีเธอเอาเรื่องแน่ๆเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ถามว่ามีการนัดหมายไกล่เกลี่ยกันไหมทนายความบอกว่ายังไม่ได้นัดนะคะ
ยังไม่ได้นัดไกล่เกลี่ยอะไรเบื้องต้นเดินหน้าฟ้อง
เรียกค่าเสียหายที่เขาใช้คำว่าเป็นค่าทดแทนเนี่ยนะคะ
ยืนยันว่าสามแสนบาทค่ะ
คือในในเรื่องของคดีเนี่ยคือกับทางคุณเปาเนี่ยยังยังไม่ได้มีรับรายงานว่าจะดำเนินคดี
แต่ว่าตอนนี้คือมีเรื่องของทางเจ้าหน้าที่เรียกมาสอบสวนเรื่องของวินัย ครับ

คือในการในการฟ้องร้องกับฝ่ายหญิงตอน

คุณธัญเรศเนี่ยนะคะได้ฝากกำลังใจให้กับเธอผ่านทางไทยรัฐทีวีเมื่อวานนี้เราให้คุณผู้ชมดูไปแล้ว เป็นส่งข้อความทางเสียงคุยโทรศัพท์กันเนี่ยนะที่ ไปให้กำลังใจนะในฐานะที่คุณธัญญาเองก็ ครับ อ่า
ฉายาจากทางสื่อบันเทิงให้ฉายาเธอเป็นเมียหลวงแบบเมียหลวงลวงสังหารอะไรแบบเนี้ย
สารนัดอ่ออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ

ให้คุณจอยฟังว่าคุณธัญญาให้กำลังใจนี่คือภาพเมื่อวานที่เราให้คุณผู้ชมดูไป
บอกว่าขอบคุณพี่ธัญญามากค่ะ
ไม่คิดว่าครั้งหนึ่งในชีวิตจะได้รับกำลังใจจากดาราดัง

โพสต์ต่อก็คือโพสต์เมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่าไม่ขอรับคำขอโทษค่ะ อย่าหาว่าใจร้ายเลย
มันสายไปแล้วสำหรับคำขอโทษคุณควรสำนึกได้ก่อนจะแต่งชุดเจ้าสาว
นี่นะคะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าทนายความของคุณจอยก็ยืนยันว่า
เดินหน้าฟ้องนะคะเป็นคดีแพ่งนะคะเรียกเงินสามแสนบาทนะคะ
คุณจอยก็เลยโพสต์แล้วก็แชร์เพจของทนายเนี่ยค่ะทนายพัฒน์เนี่ยค่ะ
ก็ยืนยันว่าเธอจะเรียกเงินตามความเหมาะสมตามนั้นนะคะ
คำขอโทษคือขอเป็นเงินสดสามแสนบาท วันนี้คุณจอยเขาโพสต์ขอบคุณคุณธัญญานะฮะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวถ้ามีโพสต์ของคุณจอยเนี่ย นะ ได้โพสต์ขอบคุณคุณธัญญาที่ได้ให้กำลังใจ
ใช่ค่ะ นะครับท่านผู้ชมครับ ก็วันนี้เราก็ได้เจอคุณธัญญาด้วยนะครับ
คุณธัญญาบอกว่า ก็ได้เอาข้อความ นี่ฮะ ขอบคุณพี่ธัญญามาก
ใช่ค่ะ ไม่คิดว่าครั้งหนึ่งในชีวิตจะได้รับกำลังใจจากดาราดังในดวงใจนะครับ
วันนี้คุณธัญญาเองก็เอาโพสต์ของคุณจอยเนี่ยไปโพสต์นะฮะ
เพื่อเป็นการให้กำลังใจกันแล้วก็มี ผู้ที่เข้ามากดไลค์นะครับ
มาให้กำลังใจกันอีกเยอะแยะนะครับคุณเอมี่กลิ่นประทุมนะบ
คุณธัญญาเนี่ยได้เปิดใจกับ ทีมข่าวของเรานะครับท่านผู้ชมครับ
บอกว่าทุกวันนี้มีคนมาขอปรึกษาเรื่องเมียหลวงเมียน้อยเยอะมาก อืม
เธอเองก็ได้แต่ให้กำลังใจ รวมไปถึงคุณจอยด้วย
แต่สำหรับปัญหาในครอบครัวคนอื่นบางทีเราก็ไปตัดสินแทนเขาไม่ได้
บ้านใครก็บ้านมันแต่ถ้าเป็นตัวเธอเอง
หากตกอยู่ในสถานการณ์นี้ คนที่มาที่หลังย่อมผิด
สำหรับตัวเธอเองแล้วคงยอมให้อีกคนมาทำร้ายครอบครัวของเธอไม่ได้แน่นอน
คือทุกคนก็จะมีอารมณ์ร่วมแหละก็เชื่อว่าหลายคู่ก็คงจะมีประสบการณ์
ที่ที่อาจจะเป็นในลักษณะนั้นลักษณะนี้อะไรอย่างนี้

เพราะว่ามันเหมือนแบบคนที่มีครอบครัว

คนก็จะต้องโทษคนที่มาทีหลัง

แบบเวลาเขามีแฟนแล้วอะไรอย่างนี้

คือคือในละครเราก็เห็นนะ
บางทีมันก็ยับยั้งชั่งใจไม่ได้

แล้วทำให้คนฆ่ากันตายได้อะไรอย่างนี้

ทุกวันนี้พี่พูดว่าพี่ก็ยอมเยอะนะ

โอเคเป็นชัดเจนชัดเจน